แข้งเจอซ้ายเอากัดตัดได้ทิ้งเลย
เอาคืนเลยครับเพชรวิชิต
พี่ชัยต้องเบียดเกมเข้าหาบ้างเลยครับ
พยายามจะวางซ้ายแต่เก็บไว้ได้

ต้องบอกว่าเป็นเกมที่วัดใจเลยครับ
บีบหัวใจครับบิ๊กชัยโยกเพชรพิชิตหาจังหวะขยับมาขวามาเจอซ้ายเอาเกี่ยวได้ หาจังหวะคืน โอ้เอาละครับ โอ้ยสูสีครับสูสี โอ้ย ขยับมาวางซ้ายยังเก็บไว้ได้กับเพชรพิชิต
ครับขยับมาบิ๊กชัยวางแข้งซ้ายเอ้าก็โดนโต้เลยครับ ทันเกมทั้งคู่เลยครับ ขยับมาซ้าย โอ้โหพยายามจะเน้นที่ซ้ายเลยครับบิ๊กชัย อ่าแล้วทำได้ดีด้วยครับ เอาละครับเพชรพิชิต โยกมา ว่าพุ่งเข้าไปแต่ไม่ออกครับ
แล้วล็อกในเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ย โอ้นี่แหละครับแยกออกมา เอาละครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายครับ ครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้คู่ที่สี่ของรายการในรุ่นพิกัดห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม
ระหว่างธนาเพชรพิชิตโรงเรียนพนมรอกพิทยาครับ
นักชกจากจังหวัดนครสวรรค์กับบิ๊กชัยอแสนศึก

โอ้โหยกนี้พุ่งเข้ามาโดนแข้งก่อนนะครับทางด้านเพชรพิชิต

แต่ว่าหาจังหวะคืนได้เหมือนกันครับนี่ครับ

โอ้โหดูครับซ้ายของบิ๊กชัยครับ
เกี่ยวได้พยายามจะถีบสกัดครับ
หนังปรุธอดทน